สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ

ยังคงอยู่ไง อนาคตไม่รู้ ยังคงอยู่เนอะ
อนาคตมันรู้สึกขนลุกเลยทีเดียวเชียว

ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นภาพเลยนะคะ
สำหรับภาพครอบครัวชื่นมื้น

ไปส่งคุณเจที่สนามบินหลายคนคงได้เห็นภาพกันไปแล้ว

และที่สำคัญมีอีกหนึ่งเรื่องติ่งให้เลยนะคะ
สำหรับเรื่องของคุณอ้ำพัชราภา

ต้องรู้แน่ว่าแฟนพี่อ้ำตอนนี้เป็นใครนะคะ

เปิดตัวแบบชัดเจนไปพบพ่อพบแม่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ต้องบอกว่าเป็นช่วงโปรของความหวานนะตอง

ความหวานไม่เคยลดน้อยลงไปเลย

รับประทานอาหารกับครอบครัวของเมซี่เจ
ขณะที่พร้อมใจกันไปส่งนักเตะแข้งทอง
ด้านเมย์เนี่ยก็เอ่ยปากชมความน่ารักของครอบครัวของเจนะ
บอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นเป็นกันเอง
ทำให้เมย์สบายไม่ต้องเกรงอะไรเลย
ความรักตอนนี้แฮปปี้มากค่ะ
ก็ให้กำลังใจบอกเขาว่าแบบมีเรามีครอบครัว
มีแฟนชาวไทยทั้งประเทศเชียร์อยู่นะอะไรอย่างนี้
พ่อคุณแม่ด้วย
ก็คุยค่ะ
เขาน่ารักมากเลยทั้งบ้านเลย
ก็เลยรู้เลยว่าเขาแบบได้ความน่ารักมาจากใคร
คือก่อนนั้นเราเจอกันที่สนามด้วยอะไรอย่างนี้

จากตอนแรกที่แบบแต่คนก็ต่างตื่นเต้นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าไม่เคยเจอกันแต่จะแบบคุยกันในไอจีบ้างอะไรอย่างนี้
ก็เขาน่ารักอะค่ะก็โอเค
ก่อนที่จะไปที่แอร์พอร์ตเขาก็แบบเออแบบ
ถึงแล้วให้โทรหาแม่เขานะอะไรอย่างนี้
แม่เขาก็เดินออกมารับอะไรอย่างนี้น่ารักดี

แต่ก็โอเคค่ะตอนนี้ความรักดีค่ะ
ชัดเจนความรักดีนะคะ
ส่วนความรักของพี่สาวคนสนิทคุณอ้ำพัชราภา

เพราะว่าหลายคนได้เห็นภาพมันมาแล้วเหมือนกัน ใช่
ในโซเชียลมีการแชร์กันเยอะเลยว่า
หนุ่มปริศนาคนนี้หนุ่มไฮโซคนนี้
เป็นว่าที่แฟนใหม่ของคุณแม่อ้ำหรือเปล่า
ขับรถหรูมารับมาส่งกันด้วยนะคะ
สาวเมย์บอกว่าในฐานะน้องสาวคนสนิท
ของซุปตาตัวแม่คุณอ้ำพัชราภา

ว่าตอนนี้คุณอ้ำยังโสดค่ะ

บริษัทจิลเวอรี่ชื่อดังนั้นไม่ใช่แฟนนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้พี่สาวคนสวย

เพื่อจะได้มีเวลาเลือกคนที่ใช่จริงจะดีกว่าค่ะ
ด้วยพี่เขาเป็นคนดังแล้วตอนนี้เขาเหมือนโสดใช่ไหม
ทุกคนก็เหมือนแบบบางทีแบบไปไหนกับเพื่อนอะไรอย่างนี้

บางทีมันเป็นแค่แบบการทำความรู้จักยังไม่ได้อะไร
ก็อย่าเพิ่งเขียนว่ามีแฟนเลยอะพี่เมย์ยังโสดค่ะ
อันนี้เมย์ไม่รู้ว่าแบบเป็นเพื่อนของใครอะไรอย่างนี้
แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกันค่ะ

แต่ก็มีคนเล่าให้ฟังแบบแบ็คกราวดีนะอะไรอย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้
คือพี่เมย์พี่เมย์มีคนเข้าหาเยอะอะค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ

แล้วเราค่อยเลือกแล้วเราค่อยโหวตออกทีละคน

ติดหนึ่งในร้อย สุดยอด ร้อยว่า
สเปคแบบสาวแบบเหล่านี้เขาสูงมากไหมอยากจะรู้จ
แต่ว่าหนึ่งในสิบแบบลิสต์มาเลยของคุณเมย์ถึงจะเข้ารอบ ต้องผ่านอะไรก่อนบ้าง
สูงต้องพูดภาษาอังกฤษได้ไหมต้องรวยแค่ไหนต้องเก่งแค่ไหน
ชาติตระกูลเป็นยังไงโอ๊ยหลายอย่างนะ
ตายแล้วถ้าเป็นฉันนะเป็นผู้ชายข้อเดียว

อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ

แค่ผู้ชายอันเดียวยังหาไม่ได้เลย